ค่ะคุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนกันหน่อยค่ะ
ต้องเรียนรู้ศัพท์ใหม่กันอีกแล้วนะฮะ
ค่อยไล่เรียงไปแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะ
สำหรับผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังตอนนี้

เป้าหมายคือ สิบเจ็ด ล้านคนใช่ไหมคะ

มีคนลงทะเบียนเนี่ยนะคะเจ็ดล้านสี่แสนคน
อันนี้ต้องย้ำนะคือการประชาสัมพันธ์สื่อเองก็พยายามกระตุ้น
คนก็รับรู้คนก็เข้าใจมากขึ้นแล้วก็ไปลงทะเบียนกันมากขึ้น
ส่วนใครที่อายุต่ำกว่า หกสิบ ปี
จะไปลงทะเบียนได้ก็คือ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สิ้นเดือนนี้นะคะคุณผู้ชม
คือการไปลงทะเบียนที่จุดบริการเลยค่ะ

เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
นายอนุชาบูรพชัยศรีออกมาพูดออกมาชี้แจง
คือก็บอกแหละว่านายกย้ำย้ำ
อยากให้ประชาชนเข้าใจเรื่องการฉีดวัคซีน
เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเองก็ประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติ
แล้วรัฐบาลเขาก็มีแผนการกระจายวัคซีนเนี่ย
ออกมาอย่างที่เรานำเสนอข่าวไป
คำนี้เนี่ยต้องให้คุณผู้ชมเข้าใจนะ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกัน
งั้นฉันเดินเข้าไปแล้วฉันจะฉีดได้เลยหรือเปล่า
ก็ความหมายตรงตัวเลยฮะเดินเข้าไปที่จุดบริการนะครับ
แล้วก็อาจจะจดชื่อจดแทร่อะไรไว้นิดนึง
ไปแล้วก็ฉีดทันทีไม่ต้องลงทะเบียนก่อนล่วงหน้า
นั่นก็คือการลงทะเบียนณจุดบริการ
ใช่ค่ะ หมายถึงว่าเวลาเราไปถึง
เราต้องไปลงทะเบียนลงชื่ออยู่ดี
เพื่อจะจองการรับการฉีด
ไม่ได้หมายถึงว่าเดินเข้าไปแล้วได้รับการฉีดเลย
แต่คุณต้องไปลงทะเบียนถ้าในวันนั้น
ไม่มีโคต้าวัคซีนให้ฉีดแล้ว

เหมือนเป็นการจองคิวไว้ในวันต่อไป

คือมันเรื่องเกี่ยวกับการดึงยาด้วยนะคุณสืบสกุล

อย่างบางอันสมมุติว่าดึงยาได้ถึงสิบสองหลอด

แต่ว่าคนที่ไปฉีดวันนั้นจริงสมมุติจองเอาไว้
แล้วก็มาไม่ครบสิบสองคนมาสิบคน

แล้วก็ต้องรอถ้าวันนั้นมีวัคซีนท่านก็ได้ฉีด
ถ้าไม่มีท่านก็ลงทะเบียนจองคิวเอาไว้
ว่าท่านจะมาฉีดจุดนี้อีกในวันต่อไป
นัดกันไว้อีกทีหนึ่งนะครับทำความเข้าใจกันนะ

แล้วก็เรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มผู้ที่มีผู้ประกันตน

ก็เดี๋ยวจะเตรียมฉีดในเดือนมิถุนายนเดือนหน้าเป็นต้นไปนะคะ
อันนี้เพราะว่านายกรัฐมนตรีอยากให้มีการปรับเปลี่ยนนะ

แล้วก็เห็นว่ากลุ่มคนทำงานและมีอาชีพเสี่ยง
แล้วก็ทำงานขับเคลื่อเศรษฐกิจต้องได้รับการฉีดวัคซีน
เดี๋ยวเรื่องนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์ด้วย

ใช่ค่ะทีนี้ไปดูกลุ่มผู้สูงอายุอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปหน่อยนะคะ
เพราะว่าวันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็ไปเยี่ยมชมจุดรับวัคซีนโควิดที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะ

ที่มีการจัดระบบสำหรับผู้สูงอายุอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป
แล้วก็คนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ไม่เป็นเนี่ย
สามารถลงทะเบียนออนไลน์ในที่ไม่สามารถลงทะเบียนออนไลน์ในระบบได้เนี่ยนะคะ
ก็สามารถมาฉีดที่จุดนี้ได้
ซึ่งมาฉีดวัคซีนที่นี่เขาจำกัดนะหนึ่งร้อยคนต่อวันเท่านั้น
บรรยากาศตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยนะคะมีผู้สูงอายุมารอรับคิว
เพื่อฉีดวัคซีนเขาเปิดรับคิวกันตั้งแต่หกโมงเช้าเลยค่ะ
ปรากฏว่าคิวเนี่ยมันเต็มตั้งแต่ก่อนหกโมงเช้านะคุณผู้ชม
เพราะว่าคิวมันเต็มตั้งแต่ตีห้าสี่สิบแล้วคนที่มาถึง
เนี่ยเขาคนที่มาถึงทีหลังเนี่ยเขาก็ผิดหวังไง
บอกว่าอ้าวไหนบอกว่าเปิดรับคิวหกโมงเช้า
แต่จริงแล้วคนไปรอเยอะร้องแต่ก่อนหกโมงเช้า
ทำไมแจกคิวก่อนก่อนเวลาล่ะนะฮะ
แล้วก็มีประชาชนบางส่วนมาสอบถามขั้นตอน
เจ้าหน้าที่เขาก็ชี้แจงแล้วเขาก็ย้ำว่า
ทุกคนที่มารับวัคซีนเนี่ยจะต้องจองคิวผ่านระบบออนไลน์ไว้ก่อนนะ

แจ้งว่าจะได้รับการฉีดวัคซีนวันไหน
เดี๋ยวลองฟังเสียงเจ้าหน้าที่หน่อยนะคะ

เดี๋ยวเขาจัดคิวให้ออกใช่เราจะจัดคิวให้
ตามลำดับการที่คุณลงทะเบียนมาเลยค่ะ
และเวลาของคุณที่สะดวกมาฉีดค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นตามระบบแบบนั้น
เมื่อถึงวันนัดคุณมาถึงก่อนเวลาสิบห้านาที

ถึงเวลาฉีดเสร็จนั่งสังเกตอาการสิบห้านาที
คุณกลับบ้านได้เลย นะครับ

ก็คือที่ราชวิทยาลัยจุฬาพร
เพราะมันก็เกี่ยวพันกับกรณีที่ดาราก็ได้ไปฉีดที่นี่ด้วย
แล้วก็เขาบอกว่าระบบที่นี่
โดยเฉพาะที่เขาเปิดรับให้คนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต
หรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตในการที่จะลงทะเบียนจองผ่านออนไลน์ไม่ได้
แต่ทีนี้พอคุณอนุทินไปตรวจสอบสถานที่
และวิธีการของราชวิทยาลัยจุฬาพร

แต่มันเป็นกระบวนการที่ทางหน่วยงานเขาจัดทำขึ้น

ก็คุณจะได้รับการนัดในการฉีดวันต่อไป
เพราะว่าที่ผ่านมาคุณสืบสกุลที่เราเห็นดารา

อันนั้นก็เป็นการซ้อมนะว่าถ้าเกิดว่าประชาชนมากันเยอะๆ
จะมีระบบการจัดการยังไงกันบ้างนะคะ
ซึ่งคุณอนุทินก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะ
บอกว่าโมเดลของราชวิทยาลัยจุฬาพรถือว่าเป็นโมเดลตัวอย่าง
ที่จะให้คนมาฉีดวัคซีนโดยเฉพาะในกรุงเทพ

หน่วยงานไหนพร้อมก็สามารถทำได้
เพราะว่าจะช่วยแบ่งเบาภาระของกระทรวงสาธารณสุข
ที่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหก็มีภาระหลายอย่างเลยนะคะ
เพราะว่าต้องการให้ประชาชนเกิดความรู้สึกว่า
ทุกคนจะต้องมาลงทะเบียนก่อนจะฉีดวัคซีน